ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปหยอดหยอดหยอด หยอดอะไร

หยอดควัก ถนัดอะสิอะไรหยอดหยอดอะ
กินขนมครกที่จังหวัดสุโขทัย
เขาบอกว่าเป็นขนมครกที่โอ้โหน่ากินน่าทานมากเลยครับ

เครื่องมันจะแน่นอะไรขนาดนี้ฮะ
นี่เป็นนมครกของคุณสุภาวดีเพ็งลี
หรือว่าคุณปุ๋ยและคุณธนกรปั้นมณี

นี่ นี่คือเหล่าบรรดาไส้ที่เตรียมเอาไว้วางบนหน้าขนมครกครับ

คือเขาเล่าให้ฟังนะฮะว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เปิดร้านขายนม โอ้ยแต่พอมาถึงยุคโควิด
ลูกค้าลดลงเป็นจำนวนมากก็เลยมาลองทำขนมครกตามคำแนะนำของเพื่อน
ขนมครกที่ร้านเนี่ยนะบอกเลยว่ามีหน้าเยอะมาก
อะไรบ้างอะ ห้าหน้าครับน้องใบตอง
ข้าวโพดมันม่วงเผือกมะพร้าวฟักทองนำมาซอยบาง
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ข้าวโพดข้าวโพดนี่ต้องมาเป็นเม็ดนะ
ถ้ามาเป็นฝักมันวางบนบนขนมคกไม่ได้

ก็กลัวมันไม่สดใหม่ มันก็มาเป็นแบบนี้แหละเป็นเม็ดอย่างนี้
แล้วก็มีหน้าหลายหน้าที่แบบทานแล้วแบบอร่อยนะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ
คือรสชาติมันจะยังไงรู้ไหม ยังไงคะ
หวานมันฉันรักเธอนี่
ส่วนมะพร้าวก็จะหอม หวานเคี้ยวกรุบกรอบนะครับ
ลูกค้าที่มาทานที่นี่เขาการันตีว่าอร่อยนะ
เคี้ยวไปเนี่ยรสชาติที่มันเครื่องแน่นจริง
แล้วแป้งแป้งนี่กรอบนอกนุ่มในเนื้อเนียนหวานละมุน
เพราะว่าเขาใช้ข้าวหอมมะลิแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โม่ลงไปผสมกับกะทิข้นมัน
เทคนิคเขาบอกว่าเวลาใช้ก็คือยังไงรู้ไหม
ใช้ไฟไม่แรงเกินไปเมื่อเทแป้งแล้วรีบเลย
รีบ ใส่แป้งให้มันกระจายเต็มครกแล้วเติมเครื่อง รีบ
ฝาสักพักรอให้แป้งสุกเท่านั้นแหละครับ
เปิดฝาออกมาอีกทีไอนี่บุบขึ้นหน้า
ก็รีบควักนมครกออกมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าทันที
คุณเรียกควักเหรอคะเขาเรียกแคะค่ะ

คือทีนี้อยากจะกินแล้วใช่ไหมล่ะ
อยู่ที่สุโขทัยผมบอกสถานที่ตั้งนะฮะ
อยู่ที่ถนนสายบันเทิงสายแปดอำเภอเมืองสุโขทัย
ร้านเนี่ยอยู่บริเวณหน้าร้านนมโตสเตชั่น

ผมไม่พลาดแน่ผมต้องไปถูกแน่นะครับ

ใช่ นี่เขาบอกว่าขายตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสี่โมงเย็น
ที่สำคัญต้องสั่งจองล่วงหน้าข้ามวันข้ามคืน
ยอดสั่งจองมากสั่งไปดิหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
เฮ้ยขายถูกมากกล่องละยี่สิบ
บบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นเองโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมค่ะพูดถึง